วัดชายโยวรวิหารจังหวัดอ่างทองเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องชื่อ
ครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยคุณจะต้องไปขอพรให้ได้
จะเป็นอะไรยังไงติดตามพร้อมกันในช่วงพิกัดเฮง
สวัสดีค่ะพิกัดเฮงวันนี้นะคะ
หมอไก่พาคุณผู้ชมมาที่วัดวัดหนึ่งค่ะ
ซึ่งเป็นวัดที่มีความผูกพันกับพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของเมืองไทย
นั่นก็คือสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังศรีนะคะ
ในอดีตค่ะท่านเคยสร้างพระเอาไว้หลายแห่งเลยนะคะ
พระแต่ละองค์เนี่ยโอ้โหก็ใหญ่โตกันทั้งนั้นเลยนะคะ
และหนึ่งในนั้นก็คือหลวงพ่อโตวัดชัยโยจังหวัดอ่างทองนั่นเองค่ะ ถ้ามาที่วัดชัยโยนะคะก็ต้องมาที่พระวิหารหลวงแห่งนี้ค่ะเพื่อมากราบสักการะขอพรองค์หลวงพ่อโตนะคะ
ซึ่งองค์หลวงพ่อโตค่ะท่านเป็นพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากๆเลยนะคะ
ก็จะรู้สึกเหมือนกับองค์หลวงพ่อโตท่านจะล้มทับใส่ตัวเองค่ะ
เดี๋ยวประวัติความเป็นมาขององค์หลวงพ่อโตจะเป็นยังไงนะคะ
เดี๋ยวเราเข้าไปถามพระอาจารย์ด้านในกันค่ะ
เดิมทีหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ที่เห็น
องค์ใหญ่มากก่อด้วยอิฐสอปูนตั้งอยู่กลางแจ้ง

ผ่านมาแล้วก็เห็นหลวงพ่อโตตั้งอยู่
ก็เลยมีพระราชดำริว่าจะมาบูรณะวัดชัยโย
จะต้องมีการสร้างพระวิหารครอบองค์หลวงพ่อโต

ในหลวงรัชกาลที่ห้าจึงมีพระบรมราชโองการโปรดให้สร้างองค์ใหม่ขึ้นมาทดแทนก็คือองค์ที่เห็น
ปัจจุบันนี้เป็นแบบจากหลวงพ่อโตวัดกัลยาณมิตรหน้าตักถึง สิบหก เมตรนะสูงสุดยอดพระรัศมี ยี่สิบสอง เมตร
นี่คือรูปหล่อหลวงปู่เจ้าประคุณสมเด็จ

ห้า พระองค์โปรดให้มีการหล่อขึ้นสององค์

โคศิตาราม แล้วก็มาถวายไว้ที่วัดชัยโย
แล้วส่วนใหญ่คนที่เขานำของมาถวาย
ท่านจะโปรดไข่ต้มแล้วก็มีหมากมีพลู

ขอพรหลวงปู่ก็จะสำเร็จผลก็จะนำมามาแก้บนกัน

เสร็จแล้วค่ะอย่าลืมที่จะมาตักน้ำมนต์นะคะ
น้ำมนต์นี้ค่ะทางวัดเขาได้ทำพิธีมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ

เขาเตรียมอุปกรณ์เอาไว้ให้เราเสร็จสับเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นถุงพลาสติกนะคะหรือว่าหนังยาง

กลับไปบ้านเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ

ก็อย่าลืมนะคะมาไหว้หลวงพ่อชายโย

แต่ว่าประวัติของหลวงพ่อชายโยค่ะจะเป็นยังไง
ต้องกราบนามัศกาลพระอาจารย์ค่ะ
ช่วยเล่าประวัตินะคะเกี่ยวกับหลวงพ่อชัยโยให้หนูฟังด้วยค่ะ

ก็คือพระประธานภายในพระอุโบสถนั่นเอง
ซึ่งสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่
ในคราวที่มาบูรณะทั่วพระอาราม
ซึ่งก็เป็นศิลปะยุครัตนโกสินทร์ตอนต้น
และภายในพระอุโบสถเองก็ยังมีภาพจิตรกรรมฝาผนัง
ที่บ่งบอกถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่
เครื่องไม้ใช้สอยของคนในสมัยรัชกาลที่ห้า
แต่ว่าเรื่องราวนี้จะเป็นเรื่องราวของพุทธประวัตินะ
มาที่วัดชัยโยนะคะก็อย่าลืมมาที่ศาลาริมน้ำแห่งนี้ค่ะ
เพื่อมากราบสักการะรูปเหมือนองค์สมเด็จโตนะคะ
ว่ากันว่านะคะถ้าเราค่ะตั้งจิตตั้งใจนะคะ
ไม่ว่าจะขอพรสิ่งใดค่ะก็สมใจปรารถนาอย่างแน่นอน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินสุขภาพ

เดี๋ยวเรามาขอพรกันเลยนะคะมาเลยค่ะ
และใครที่เป็นสายมูสายตัวเลขนะคะ

เพราะว่าข้างวิหารรูปเหมือนสมเด็จโตนะคะ
ก็จะมีสารเจ้าแม่ตะเคียนทองค่ะ
สมัยก่อนค่ะเคยมีเรือไม้ตะเคียนนะคะ

ทางวัดก็เลยอันเชิญค่ะมาตั้งไว้ที่นี่นะคะ
คุณผู้ชมลองดูสิคะว่าข้างเรือไม้ตะเคียนนี้ค่ะ
ก็จะเต็มไปด้วยร่องลอยแห่งการขอโชคขอลาบค่ะ

ต้องดูค่ะของที่นำมาแก้บนนะคะ

แสดงว่าที่นี่มีความศักดิ์สิทธิ์จริงค่ะ
เดี๋ยวหมอไก่จะเข้าไปขอโชคลาภก่อนนะคะ

พิกัดเฮงวันนี้นะคะได้ทั้งการมากราบหลวงพ่อโตค่ะ
แล้วก็ได้มาตามรอยสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะคะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นมงคลที่หมอไก่นำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ
ถ้าใครที่มาที่จังหวัดอ่างทองนะคะ
หมอไก่ขอแนะนำให้มาไหว้พระที่วัดนี้ค่ะ

อยู่ห่างจากตัวเมืองอ่างทองแค่ สิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ

หมอไก่จะพาไปเฮงไปปังไปชี้เป้าพิกัดเฮงที่ไหน
ต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะ
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณหมอไก่นะคะ ตั้งใจดูแล้วตั้งใจไปร่วมสนุกกันกับกิจกรรมของเราใน Facebook Fanpage ตลอดข่าวเลยนะ ขอบคุณครับ